คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงมวยคู่สุดท้ายของค่ำวันนี้แล้วนะครับ กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอศรีขลภูมินะครับ จากจังหวัดสุรินทร์คนนี้นะครับชกมาแล้ว หกสิบเก้า ไฟต์ชนะ ห้าสิบ ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ สิบแปด ไฟต์ครับ
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะฮะ
ชกมาแล้ว สี่สิบเก้า ไฟต์ชนะ สามสิบหก ไฟต์เสมอ
สอง ไฟต์และแพ้ สิบเอ็ด ไฟต์ครับ Fighting out of the red corner from Phichit Province.
And his professional record สามสิบหก win.

ละครับแม่ต้องบอกว่าวันนี้
ส่วนอีกสามคู่ที่เหลือนั้นได้ไฟเตอร์ครับ
ต้องบอกว่ารวมแล้ว เจ็ดหมื่น บาทไปแล้วครับ

เอาละครับทางด้านมุมน้ำเงินครับศักดิ์สิทธิ์สวูดี้ยิมครับ

ปัจจุบันวัย ยี่สิบหก ปีครับ
เคยมาชกที่นี่หนึ่งครั้งครับวันนั้นแพ้ท่าแพ้น้อยกับอำนาจสิงห์หนุ่มพัฒนา จากค่ายมวยสออุดดี้ยิมส่วนทางด้าน มุมแดงครับ
นักชกรุ่นน้องครับเหนือเมฆสิทธิ์เจเหมียวครับ นายนพดลดวงคำครับจากอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรวัยสิบห้าปี สูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ จากค่ายมวยสิทธิ์เจเหมียวแม่ ต้องบอกว่าอีสานเจอเหนือครับ
ศักดิ์สิทธิ์ฟอร์มหลังนั้นต้องบอกว่า
เดินทางมาชกที่ไทยรัฐทีวีแห่งนี้แหละครับ
แล้วพลิกแพ้น็อกให้กับอำนาจสิงห์หนุ่มพัฒนา
วันนั้นต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกดุเดือดเลยครับ
ต้องบอกว่าพลาดครับยกสุดท้าย

ไปจูบหมัดของอำนาจ
มาเลยครับคู่สุดท้ายของรายการครับ
ต้องขอบคุณช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
ช่องที่ สามสิบสอง ที่สนับสนุนกีฬา
ไม่ว่าจะเป็นกีฬามวยกีฬาฟุตบอลกีฬาวอลเล่นะครับ

เดี๋ยวเรารายละเอียดนั้นจะแจ้งให้แฟนมวยได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รุ่นน้องครับมุมแดงครับเหนือเมฆ

ในขณะที่เหนือเมฆนั้นได้สดเลยครับ

เหนือเมฆขยับพยายามจะเจาะล่างก่อนแล้วครับศักดิ์สิทธิ์
เจอรุ่นน้องโอ้โหนี่ครับซ้ายวัดระยะแล้วเติมด้วยแข้งขวาเลยครับ
จิ้มด้วยซ้ายพยายามจะเติมด้วยแข้งครับไม่ได้ครับ

พยายามจะชิงจังหวะออกก่อนครับ
โอ้โห ประสานกันครับแต่เป็นทางด้านศักดิ์สิทธิ์เสียหลักล้มลงไป
โยกจับจังหวะ โอ้โหยิงด้วยซ้ายตรงครับแล้ววางด้วยแข้งขวา
ศักดิ์สิทธิ์ ซ้ายกับขวาแล้วครับอ้าวเจอเหลี่ยมของเหนือเมฆรุ่นน้องเข้าไปครับ
ศักดิ์สิทธิ์ ช้าไม่ได้ครับ ศักดิ์สิทธิ์พยายามจะขยับ
เมฆนั้นชิงจังหวะระวางแข้งขวามาเตะเลี้ยวเลยครับดอกนี้
นักมวยที่มีความมั่นใจนี่ทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับ
ซ้ายไม่ถึงครับเจอขวาคืน
ยังทำอะไรกันได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักครับ
ซ้ายโอ้ยดูครับดึงหลบได้ครับศักดิ์สิทธิ์
เหนือเมฆเข็นเข้าเชือกตัดล่างวางด้วยแข้งขวา
โอ้โหจังหวะวางแข้งขวาของเหนือเมฆนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ
เด็กคนนี้จับตาดูดีๆ จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับ
พยายามจะเบียดเข้ามา เหนือเมฆรอจังหวะแล้ว

ไม่ถึงครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์
หน่อยครับ เจอแข้งขวาของทางด้านเหนือเมฆ
ดูครับแม่เอ้าเด้งมาโดนศอก

โอ้โหจังหวะวางแข้งซ้ายวืดแล้วนี่ครับโดนลงโทษแล้วครับ
เตะตัดล่างของเหนือเมฆทำได้ดีครับ

พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
แจ้งข่าวดีกับแฟนๆฟุตบอลสักครั้งนะครับ
กับศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับ

กับรองกับรอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
อันดับสามระหว่างบูกินาฟาโซกับเกาหลีเหนือนะครับ
และรอบชิงชนะเลิศระหว่างไทยกับเบลารุสครับ

ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่องที่ สามสิบสอง นะครับ
ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยคว้า
นี่แหละครับเป็นกำลังใจเชียร์ฟุตบอลไทยครับแล้วก็มวยไทยบนเวทีครับ
ศอกขวาล็อกโอ้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับตอนนี้เหนือเมฆ ดู

พยายามจะเกาะในตีด้วยเข่าขวาครับ
เมฆขยับศักดิ์สิทธิ์โอ้โหพยายามจะล็อกในแล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วย
เหมือนกันอ้าแล้วนี่ครับแม่จังหวะเสียบเข่าขวา
เอาละครับศักดิ์สิทธิ์เริ่มเบียดแล้วครับ
วางด้วยแข้งซ้าย เปลี่ยนการ์ดครับตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์โอ้โหเจอศอก โอ้ย
เข้าในตัดล่างวางด้วยแข้งครับโอ้เจอตบด้วยศอกซ้าย
อ่าครับพยายามจะบวกเลยครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์
โอ้โหเอาละครับศักดิ์สิทธิ์เครื่องเริ่มร้อนแล้วครับ
ขยับเข้ามา เหนือเมฆรอจังหวะพยายามจะถีบซ้าย

วนออกมาดูครับเตะซ้ายไม่ถึงครับ เข้าใน ล็อกตี ตีด้วยเข่าขวา
เบียดมาวางแข้งซ้ายจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่างสวยครับ
เหนือเมฆ
ครับพยายามจะหวดแข้งซ้ายนำครับโอ้ ตัดเป็นล้มครับ
หลักไม่ค่อยจะดีครับธนศักดิ์สิทธิ์

เมฆพยายามจะเน้นที่ศอกขวาเบียดเข้ามาวางแข้งซ้ายขวาแล้ว
พยายามจะป้ายหน้าขวางหน้าเอาไว้ครับทางด้านเหนือเมฆ
ศักดิ์สิทธิ์ขยับเข้าไปเหนือเมฆโอ้โหเสียบด้วยเขาขวา

โหเอาเลยครับยัดด้วยเข่า
โอ้โหจังหวะยัดเข่าซ้ายของศักดิ์สิทธิ์ครับ
เรียกเสียงเฮลั่นเวทีเลยครับ

แล้วพยายามจะใช้เหลี่ยม
โอ้โหสามสี่ดอกห้าดอกเน้นครับ

โอ้โหมาแล้วครับศักดิ์สิทธิ์
ตัวจริงเสียงจริงขยับเข้ามา

ตัวเองนั้นเสียเหลี่ยมเสียจังหวะไปเอง

ดูเลยครับศักดิ์สิทธิ์ทำได้ต้องทำต่อเนื่องครับ

แล้วเจอศอกขวาล่วง
กรรมการยังให้โอกาสครับ

พยายามหาจังหวะวนออกมา
หมดยกที่สองครับพักกันครู่เดียว
กลับมาที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับ
นี่เป็นคู่ปิดท้ายของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
นี่ครับแม่ชมหน้าของเหนือเมฆสิทธิ์เจ๊เหมียวครับ

ต้องบอกว่ายกที่ผ่านมานี่ล้มหลายรอบเหมือนกันครับทางด้าน

หลักเหลี่ยมไม่ดีแต่ดูครับ

เล่นงานเหนือเมฆจนสะดุ้งเลยครับ
จังหวะแทงเข่าซ้ายของศักดิ์สิทธิ์ครับ
ตอนนี้ผมขออนุญาตรายงานผลกันนิดหนึ่งครับพี่อ้นครับ
เพชรมังกรกอกันบุตรครับแตก
เย็บไปยี่สิบหกเข็ม ยี่สิบหกเข็มเข็ม โอ้โห
โอ้โหนี่เฉพาะแค่แผลแตกค่าแผลแตกเท่านั้นนะครับ
และเงินรางวัลนะครับที่ได้รับ

เหนือเมฆนี่พยายามจะตัดล่างครับ

แรงพละกำลังเริ่มล่อยหล่อครับ
แล้วเสียบซ้ายโอ้โห

โอ้พยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับ
การเตือนลูกขัดขาครับแม่

เหนือเมฆแกปักศอกซ้ายแล้วปักศอกซ้าย

กรรมการแยกออกมา

โอ้ดูครับจังหวะเสียบซ้ายแกทำได้ดีครับ

แต่ลืมครับ โอ้โห
ครับเดินมาวางด้วยแข้งซ้าย
ลับแทงซ้าย ล็อกตี

โอ้โหเข่าซ้ายแกทำได้ดีครับศักดิ์สิทธิ์

จะเร่งแรงซ้ายผ่านหรือเปล่าเสียบด้วยเขาขวา
โอ้แล้วตั้งกำแพงคาเอาไว้ครับ

โอ้โหเหนือเมฆโดดเข้าไปนี่
ดูครับตัวแข็งเหมือนกันพยายามจะใช้เหลี่ยม
โอ้แข็งทื้อครับเจอวงในของทางด้านศักดิ์สิทธิ์

นี่ครับเจอศอกขวาศอกซ้าย
เป็นมวยสูงยาวที่ชกยากครับทางด้านเหนือเมฆ
เวลาโดนแล้วแกตัวคดตัวอ่อนครับแต่เวลาแกเอาคืนครับดูครับ
เป็นมวยนี่ประเภทอ่อนนอกแข็งในแล้วครับเหนือเมฆ
โอ้โหเร่งได้ชุดเดียวครับทางด้านศักดิ์สิทธิ์

หมดยกครับ ครบสามยกไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคู่ปิดท้ายของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในสัปดาห์นี้
นี่นักชกรุ่นน้องครับวัยเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นครับ
ครับวางด้วยแข้งสับเข้าไปพับในเจอกำปั้นครับ
โอ้ทำลายจังหวะได้ดีเลยครับกระแทกหมัดยับซ้ายของเหนือเมฆ

นี่แหละครับล้มบ่อยๆทำให้แรงที่มีเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเยอะครับ
ได้เฮเหมือนกันครับจังหวะจังหวะจังหวะวงในอะไรครับไปบนเวทีครับ
เอาละครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
เหนือเมฆสิทธิ์เจ๊เหมียว
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรายการไทยรัฐทีวีของเราของเรานะครับ
พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาแบบนี้นะครับ
สำหรับวันนี้ผมและพี่ท็อปลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ